ดิฉันเข้ามานั่งในสตูเนี่ยมีขนมปังชิ้นนี้วางอยู่

ดิฉันอยากถามคุณสืบสกุลขนมปังเนี่ย
รถกระบะที่เขาบรรทุกขนมปัง

เดี๋ยวไปดูหน่อยเกิดอะไรขึ้นค่ะ โอ้โห ขนมปังเพียบเลย เอาไหมน่ะ ฮะ ของใคร เอาดิเอาดิ หอย
แล้วมันจอดแล้วมั้ง หนมล่วงแล้ว
เบาเบาเบาเบา ลงมาลงมา
เร็ว ดูครับ โอ้
โอ้โหนี่เป็นการแจกขนมปังเลยฮะ เออคงไม่ได้ตั้งใจแจกล่ะค่ะ
มันร่วงลงมาแบบนี้นี่เอาจริงก็สิบกว่าชิ้นอยู่เหมือนกันนะ

นี่ไงคือรถสิบล้อขับตามไง
แล้วเอาจริงนะคนขับสิบล้อคนขับสิบล้อก็ใจหล่อเหลือเกินค่ะ
จอดรถไปช่วยเก็บขนมปังค่ะ
หลังจากนั้นก็ขับตามกระบะคันนี้ไป

คือมัดของที่เหลืออยู่หลังกระบะให้มันแน่น
ทีนี้พอรู้ว่าอุ้ยสิบล้อนะนะ
ขับเก็บขนมปังแล้วตามมานี่นี่
จังหวะตอนที่เอามาคืนเนี่ยเขาดีใจค่ะ
เพราะว่าขนมปังนี้คือเขาซื้อมาก็ตั้งใจจะเอาไปขายนั่นแหละ
เอาจริงข่าวนี้มันเป็นเรื่องเล็กน้อยแหละคุณ
แต่ว่ามันให้เห็นน้ำใจอะเนาะ

แต่ดูคลิปดูเหตุการณ์แล้วแบบก็ขนลุกเหมือนกันนะ

เออคือจะสิบกว่าชิ้นยี่สิบชิ้นมันก็เป็นเงินเหมือนกัน

เพราะว่าสิบล้อที่ขับตามเนี่ยมีน้ำใจนะคะ